ไทยรัฐจอบประเด็นเรามีเรื่องราวของอุบัติเหตุบนท้องถนนมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
วันนี้มีอุบัติเหตุรถบัตรรับส่งพนักงานโรงงานเสียหลักตกข้างทางที่อ่างทองนะครับ
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บห้าคน
สาเหตุนั้นก็มาจากเรื่องของพวงมาลัยล็อกนะครับ
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.วิเศษชัยชาญเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถบัสรับส่ง
มีบาดแผลตามร่างกายและศีรษะแตก

รับพนักงานจากโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไปส่งตามจุดต่างๆในจังหวัดอ่างทอง
ในพนักงานที่ประสบอุบัติเหตุระบุว่า
กำลังนั่งหลับแต่ต้องตกใจตื่น
เมื่อรถประสบอุบัติเหตุตกข้างทาง
และทุกคนพยายามคลานออกมาจากตัวรถเพื่อเอาชีวิตรอด

แต่จู่ๆก็ไม่สามารถบังคับพวงมาลัยได้

วงมาลัยมันขัดเลี้ยวไม่ไปเลย

ลึงเนี่ยนั่งอยู่กับน้องสองคนเนี่ย

มันก็ ไหลลงไปเลย

แต่ตำรวจก็จะตรวจสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้น
อียดอีกครั้ง อีกรายเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

ตำบลมะพร้าวอำเภอเมืองพัทธลุง

และมีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดงดำ
ล้มอยู่ท้ายรถบรรทุกหกล้อสีน้ำตาล
ตำรวจสอบสวนนายสมนึกขุนไกรอายุหกสิบปี
คนขับรถบรรทุกทราบว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถออกจากโรงสีข้าวแห่งหนึ่ง
เพื่อมุ่งหน้ากลับบ้านแต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ
กลับถูกรถจักรยานยนต์ชนท้ายจนมีผู้เสียชีวิตดังกล่าว
สันนิษฐานว่าคนขับขี่รถจักรยานยนต์
มองไม่เห็นรถบรรทุกที่วิ่งอยู่ด้านหน้า
เนื่องจากก่อนถึงจุดเกิดเหตุเป็นเนินสูงและเป็นทางโค้ง
ด้วยความตกใจจึงเหยียบเบรกกระทันหัน
ทำให้รถเสียหลักพุ่งชนท้ายรถบรรทุก
ปิดท้ายด้วยตำรวจเข้าตรวจสอบภายในบ้านหลังหนึ่ง
ที่หมู่บ้านการเคหะตะบนมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
หลังได้รับแจ้งจากนายสันติสุขอินอายุ สามสิบหก ปี
เจ้าของบ้านว่ามีกระสุนปริศนา
ตกใส่หลังคาบ้านแล้วทะลุใส่กระจกหน้ารถได้รับความเสียหาย
ถูกกระสุนทองแดงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเซนติเมตร
และยาวหนึ่งเซนติเมตรตกใส่กระจกหน้ารถ
จนเป็นรอยร้าวจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เจ้าของรถระบุว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายกระจกแตก
แต่คิดว่าเป็นแมวที่เลี้ยงไว้เดินชนกระจก
กระทั่งก่อนออกไปทำงานจึงพบว่ากระจกหน้ารถ
ถูกกระสุนตกใส่ได้รับความเสียหาย
โชคดีที่กระสุนดังกล่าวไม่ตกใส่เจ้าของบ้านหรือคนในบ้าน
ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้
ซึ่งตำรวจสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีคาดว่า
กระสุนปริศนาดังกล่าวน่าจะเกิดจากที่มีคนยิงปืนขึ้นฟ้า
ซึ่งจะเร่งสอบสวนติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป